หลังจากที่ไปทำจมูกมานะคะล่าสุดอย่างที่บอกนาง
น้องไม่ได้ทำจมูกน้องบอกว่าเอาไปเอาอะไรออกนิดเดียวเอง
ทำแหละโบไปที่เกาหลีน่ะนะคะ
ก็เลยไปถามว่าเลิกที่จะขึ้นเขียงเนี่ยตอนไหนนะคะ
แล้วสวยขนาดนี้มีสองหนุ่มมาผัวพันโดนัทคนเก่านะคะ

ต้อกันมาตั้งแต่แบบไทยซุปโมเดลนะคะคุณผู้ชม

ไม่รู้จะเชียร์ใครแล้วก็ศัยกรรมได้เลิกหรือยัง
ไปฟังน้องโบสุดสวยน้องสาวของพี่แจ๊กกะลีนเองค่ะ

On เป็นเรื่องปกติ ใช่ มิกไม่ใช่ ตัวนั้นแค่บังเอิญเจอ เจอพี่นักข่าวแค่นั้น โสดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แต่มิกก็ไม่ใช่เนาะ อุตส่าห์เชียร์สรุปว่าไม่ใช่เหรอพี่แจ๊ค
ไม่แต่เดี๋ยวเขาจะมีงานวิ่งที่บุรีรำด้วยกัน
ธันวาคมคุณผู้ชมไม่รู้จะไปกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่
ต้องรอดูกันนะคะเพราะว่าก็โสดกันทั้งคู่อะค่ะ